คดีนี้คนก่อเหตุก็ก่อเหตุอย่างอุกอาจเหมือนกันนะคะ

คือที่นนทบุรีค่ะมีผู้ชายคนนึงเขายืนซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่
อยู่ดีมีผู้ชายอีกคนนึงเดินถือปืนมา
ยิงใส่เขาเฉยเลยที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
เขากำลังยืนสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีสองนัดแล้วก็เข้าจุดสำคัญ
เขาล้มลงที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วคนก่อเหตุที่ไปยิงเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ารู้จักเป็นอย่างดี
คนก่อเหตุเป็นคนสติไม่ค่อยดีมีอาการทางจิตทางประสาท
แล้วก็เคยก่อเหตุอารวาสในพื้นที่มาบ้างแล้ว
แล้วก็เนี่ยอยู่ดีก็เอาปืนไปยิงเขาเฉยเลย
ตอนแรกไม่รู้เลยนะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร

นึกว่าเอ๊ะหรือเขาสติไม่ดีหลุดหรือเปล่าหรือยังไงสุดท้ายไปจับคนก่อเหตุได้
คนก่อเหตุบอกว่าโมโหที่ก่อนหน้านี้เคยเจอผู้ตาย
แล้วผู้ตายมาเรียกเขาว่าไอ้บ้าเขาทนคำนี้ไม่ได้เขาไม่ได้บ้า
มาว่าเขาว่าบ้าเขาก็เก็บกฎทนมานานมาเจอหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเอาปืนไปยิงเลย

ดูสิคะ ผู้ตายชื่อว่านายสุพศกุตโตอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
คนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะชื่อว่านายประสิทธิ์ผิวผ่องอายุ
อย่างที่บอกไปว่าหลังจากก่อเหตุก็รวบตัวได้แต่กว่าจะรวบตัวได้เนี่ยนะคะ
เขาก็โน่นหลบไปไปอยู่ในบ้านญาติที่อำเภอบางใหญ่ยิงเสร็จเขาก็เดินไปแบบเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
รวบตัวได้แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ชอบที่ถูกด่าว่าไอ้บ้าแต่ก่อนยิงอะเขาพูดเลยนะว่ากูรอมึงมานานแล้ว
นี่ผู้ตายตะโกนบอกว่าอย่ายิงผมเลย แล้วยิงใส่เฉยเลยค่ะสองนัดเลยนะคะ
บ่ายวันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
ปลอกกระสุนปืนสองปลอกเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุและรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
นายประสิทธิ์รับสารภาพว่าใช้ปืนลูกโม่จุดสามแปดเป็นปืนของตัวเองนี่แหละ ยิงผู้ตาย
เพราะผู้ตายไปต่อว่าเขาว่าสติไม่ดีว่าไอ้บ้าทุกครั้งที่เจอกันทำให้เครียด
แล้วตัวเขาเองเคยประสบอุบัติเหตุที่ศีรษะต้องกินยาป้องกันชักและระงับประสาท
ต่อเนื่องมายี่สิบแปดปีแล้วกินยามายี่สิบแปดปีแล้วค่ะ
วันเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายไปว่าเขาซ้ำ เรื่องที่เป็นบ้าเนี่ยแหละ
ก็เลยโมโหทนไม่ได้ลงมือก่อเหตุเลยยิงใส่สองนัดเลย
หลังก่อเหตุทิ้งปลอกกระสุนที่เสาไฟฟ้าริมถนนเชิงสะพานข้างคูน้ำ
ฝั่งตรงกันข้ามบ้านของคนก่อเหตุเองห่างจากจุดเกิดเหตุไปแค่สิบเมตรนะคะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปบ้านญาติห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโล
จอดรถจักรยานไว้ในสวนรถจักรยานยนต์เอาไว้ในสวน
ปืนเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องเป็นปืนมรดกของพ่อ
ที่พ่อก่อนหน้านี้เสียชีวิตนะคะแล้วพ่อก็มอบปืนอันนี้เอาไว้ให้
ผู้ต้องหาจากการสอบปากคำนะครับเบื้องต้นนะครับ

แต่เขาบอกผมว่าเขาเนี่ยไปนะซึ่งบ้านอยู่ใกล้
ซึ่งจะต้องมาผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ แต่เขาพกปืนไปด้วย
พกปืนไปด้วย แล้วก็ เขาผ่านไปแล้ว
ผู้ตายซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ ซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วก็บอก
บ้ามาแล้ว ผู้ตายก็ ก็แหมมึงด่ากูอีกแล้ว
อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ สาดไปนาใกล้ๆกลับจากนามาก็ยังยืนอยู่ที่เดิม
ก็มันมาแล้วมันมาอีกแล้ว ก็เลยใส่เลย ใส่สองนัด
พอดีกระสุนมีแค่สองนัด ครับใส่สองนัด ก็เรียบร้อย
เข้านี่เข้านี่เรียบร้อย แต่ก็เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตเขาก็ไม่มีโอกาสมาชี้แจงว่าเขาเคยต่อว่าผู้ต้องหาว่าบ้าจริงไหม
เคยไปแบบพูดจาไม่ดีใส่คนก่อเหตุจริงไหมเพราะเขาก็เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
แต่ว่าประวัติของคนก่อเหตุเคยถูกจับข้อหาฆ่าคนตายมาแล้วนะคะ
ออกจากคุกมาหลายปีแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุทางถนน
สมองได้รับการกระทบกระเทือนผ่าตัดสมองจนมีอาการทางประสาท
ต้องกินยาระงับประสาทควบคุมอยู่แล้วก็กินต่อเนื่องมายี่สิบแปดปี
คือเขาพยายามจะบอกในลักษณะที่ว่าเขาไม่ใช่คนบ้า
แต่เขาผ่าตัดสมองแล้วมีอาการทางประสาทต้องกินยาระงับประสาท
อย่างนี้ค่ะเพราะว่าเขาก็สามารถรับสารภาพให้ข้อมูลอะไรกับตำรวจได้หมด
ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะนายสังวานดวงจันทร์
บอกว่าตัวนายประสิทธิ์คนก่อเหตุเนี่ยนะคะเคยประสบอุบัติเหตุทางสมองจริง
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายประสิทธิ์เคยไปยิงคุณหมอ ที่อนามัย
เสียชีวิตมาคนหนึ่งติดคุกเก้าปี ยิงคนตายไปหนึ่งคน ค่ะ
ติดคุกไปเก้าปีแล้วก็ได้ออกมาแล้วอะค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย หมอและพ่อของนายประสิทธิ์ไปนั่งดื่มเหล้าที่ร้านขายของชำ
พ่อของนายประสิทธิ์เดินออกจากวงเล่าแล้วก็ตกคลองเสียชีวิต
แต่นายประสิทธิ์คิดว่าหมอเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อเขาเสียชีวิต
เอาปืนไปยิงหมอเฉยเลยค่ะ
เนี่ยค่ะก็เลยติดคุกไปเก้าปี
แต่พอออกมาก็นี่มาก่อเหตุนี้ฆ่าคนตายไปอีกหนึ่งศพนะคะ
พอตำรวจแถลงข่าวเสร็จค่ะพี่สาวของนายประสิทธิ์คนก่อเหตุ
มาที่สพบางแม่นางนะคะเอาหลักฐานไปให้ตำรวจดูค่ะ
เป็นยาป้องกันอาการชักและยาคลายเครียด
แล้วก็เอายาไปให้น้องชายด้วยนะคะ
แล้วก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าน้องชายเขาไม่ได้บ้า
ที่ต้องกินยาเพราะเคยประสบอุบัติเหตุ
สมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก
กินยามายี่สิบแปดปีแล้วจริงนี่คือยาค่ะ
เขาก็ให้เห็นชื่อยาเลยว่าเป็นยากันชักนี่นะคะ
สาเหตุที่น้องชายลงมือก็เพราะว่าเครียด
ถูกล้อว่าบ้าทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นคนบ้า เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วเขาก็กระโหลกร้าวแล้วก็ใส่
หลังจากใส่กระโหลกเทียมก็คือเขาต้องกินยากันชัก คุณหมอจะจัดยากันชักให้เขาเนี่ย ทานมาตลอดเป็นระยะเวลาประมาณ ยี่สิบแปด ปี ค่ะก็คือแค่นี้เองแต่สติสัมปชัญญะความรู้สึกนึกคิด ของสติอย่างเราเราเนี่ยเขาปกติดีทุกอย่าง
เพราะว่าประวัติการรักษาตัวของเขาจะมีอยู่ที่โรงพยาบาลว่า
เขาไม่ใช่ผู้ป่วยจิตเวทหลายครั้งเขาพูดให้ฟังนะ
เหมือนเขารู้สึกเขาเป็นปมด้อยเข้าสังคมไม่ได้
เพราะว่าด่าเขาทำกับเขาว่าเขาเป็นคนบ้า

มก็ถ้าไม่ได้ป่วยจิตเวทไม่ได้เป็นคนบ้า
ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายตามปกติ
ก็ต้องโดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ใช่ค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเรา
ไปที่วัดอ่วมอ่องประชานรมิตที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาญาติได้รับศพผู้เสียชีวิต
ประกอบพิธีทางศาสนาแน่นอนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตนางสำรวยกองแก้วอายุห้าสิบหกปี
บอกว่าเบื้องต้นก็รู้สึกอุ่นใจที่ผู้ก่อเหตุไปมอบตัวกับตำรวจ
แต่ก็ไม่สบายใจไม่รู้ว่าจะกลับมาก่อเหตุอีกหรือเปล่า
คนก่อเหตุเคยมีประวัติฆ่าคนตาย ติดคุกแป๊บเดียวออกจากคุกมา
ฆ่าคนตายอีกเป็นรายที่สองก็เลยไม่รู้ว่ารายที่สองเนี้ย
เข้าคุกไปจะติดคุกมากน้อยแค่ไหน ออกมาอีกจะมาก่อเหตุอะไรอีกหรือเปล่า ค่ะ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็คิดว่านายประสิทธิ์ผู้ต้องหา
ไม่ได้บ้าหรอกเพราะตอนก่อเหตุเนี่ย
น้องชายร้องขอชีวิตแล้วแต่ยังยิง
ดังนั้นถ้ายิงด้วยการที่มีสติสัมปชัญญะ ไม่ได้แบบบ้า
ค่ะก็คือเจตนาข้อหาก็คือข้อหานักฆ่าคนตายโดยเจตนา
รู้สึกว่าปลอดภัยไม่งั้นก็กลัวกลัวไม่ปลอดภัย
ก็คิดว่าตั้งใจยิงอะเพราะยิงเที่ยวเดียว
ถ้าคนบ้ายิงเที่ยวเดียว มันก็น่าจะเลิก
นี่ขอชีวิตแล้วว่าอย่ายิงก็ยังยิงอีก
วันนี้นะคะตัวคนก่อเหตุก็ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แจ้งข้อหานักจริงก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็นำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ส่วนผู้เสียชีวิตจะเคยไปต่อว่าคนก่อเหตุจริงหรือไม่
อันนี้เมื่อวานนี้ทางทีมข่าวของเราไปคุยกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เขายืนยันว่าไม่เคยไปต่อว่าว่าเป็นบ้าไอ้บ้าหรืออะไรแบบนี้
แต่อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเขาด้วย
คือจริงคำพูดแบบนี้ไม่มีใครอยากถูกต่อว่าหรอกว่า
นี่เป็นคนบ้าเป็นคนสติไม่ดีไม่มีใครอยากโดนไม่ว่าเขาจะเป็นหรือไม่เป็นนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วการตอบสนองการตอบกลับแบบนี้
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องอีกอยู่ดี ค่ะ